จะบอกว่าเป็นมหากรรมที่แบบว่าถูกปลดถูกยกเลิกเลย
สำหรับค่ายได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ

ล่าสุดค่ะงานที่งานใหญ่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะ

โดยเฟซบุ๊คของคุณกล้วยแขกสิริโชคสอนสุพรรณ
ทายาทลูกทุ่งชื่อดังที่เป็นผู้จัดงานนี้ค่ะ
ประกาศว่าได้ตัดสินใจยกเลิกคิวงานของน้องเจนนี่แล้วก็ลิลลี่

สัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควร์
และงานกาชาติจังหวัดกาญจนบุรี
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วค่ะ
จากเดิมนะที่มีคิวขึ้นแสดงในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน

แต่ด้วยกระแสต่อต้านจากโซเชียลจำนวนมาก
เรียกร้องมายังเพจการจัดงาน
ยอมรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ดำเนินการยกเลิกคิวของสองลูกทุ่งเฉาออก
ทั้งนี้ค่ะยังบอกต่ออีกว่า
ทางงานนะได้นำรูปของน้องเจนนี่แล้วก็ลิลลี่เนี่ย
ออกจากการโปรโมทงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย

แล้วก็ถ้าหากมีการประกาศโปรโมทศิลปินที่จะมาขึ้นโชว์แทนในเวลาดังกล่าว
ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วย
ทำให้กระแสโซเชียลพอใจค่ะ
ในการดำเนินงานของฝ่ายจัดงานจังหวัดกาญจนบุรีอย่างมากเลยค่ะ
เออเดี๋ยวนี้สังเกตไหมภาพลักษณ์ศิลปินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะ

ตอนนั้นที่มีข่าวเฉามากเนี่ยผู้จัดงานเขาก็มีสิทธิ์ที่จะยกเลิกได้นะคะคุณผู้ชม
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เป็นกำลังใจทุกฝ่ายนะคะ
กระแสโซเชียลนี่หนักหน่วงอยู่นะ
ถ้าเวลามันมาเป็นเรื่องบวกเนี่ยก็เป็นพลังบวก
แต่ถ้ามาในทางลบนี่ก็โหทำลายชีวิตเลย